ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้ชายคนหนึ่ง
เดินขึ้นไปบนรานจอดรถบริเวณชั้นห้าแล้วก็กระโดดลงมา
จนเสียชีวิตภรรยาบอกว่าไม่มีลางบอกเหตุ
สามีไม่มีอะไรบอกเลยว่าจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับไปตรวจสุขภาพแล้วก็มีอาการไอเล็กน้อย
แต่ผลตรวจสุขภาพเป็นยังไงเนี่ยแฟนสาวยังไม่รู้เลยนะ
ยังไม่รู้เลยแต่จู่เนี่ยฝ่ายสามีตื่นเช้ามาว่าเดี๋ยวมานะไปซื้อของให้ทาน
สักพักหนึ่งมีคนไปเคาะประตูบอกว่าสามีกระโดดลงมาเสียชีวิตแล้ว
ตกใจมากไปก็ร้องไห้ร้องห่มทีเดียวนะครับ
ตำรวจสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
มีคนกระโดดตึกลงมาเสียชีวิตจากคอนโด
ก็เป็นคอนโดอาคารห้องชุดแห่งหนึ่งบนถนนนนทบุรีหนึ่งนะฮะตำบลบางกระสออำเภอเมืองครับ
หลังรับแจ้งก็ประสานแพทย์จากสถาบันนิติเวชสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยมรุดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายครับ
เสื้อยืดสีฟ้ากางเกงยีนขาสั้นสภาพศพนั้นนอนตะแคงคว่ำหน้าอยู่นะครับ
ก็ทราบชื่อคือนายฉลองชัยประดับทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
จากการตรวจสอบบริเวณพื้นที่เกิดเหตุพบรองเท้าแตะของผู้ตาย
อดวางไว้อยู่ที่บริเวณลานจอดรถชั้นห้าของคอนโด
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตกใจไปที่เกิดเหตุนะครับ
พอไปเห็นผู้ตายก็ร้องไห้ร้องห่มด้วยความเสียใจ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะชื่อว่านางสาวพัฒระนันเปรมโรศอายุสี่สิบสามปี
อยู่ที่คอนโดนี้โดยตนเองกับผู้ตายเนี่ยคบหากันมาสิบปีแล้วครับ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยผู้ตายจะมาหาแล้วก็อยู่กันด้วยกันนะ
ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุผู้ตายตื่นนอนลุกขึ้นไปออกจากห้อง
บอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อมาให้นะฮะ
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ของอาคารชุดไปเคาะประตูห้อง
แล้วก็บอกกับเธอว่าผู้ตายเนี่ยกระโดดลงมาจากลานจอดรถเสียชีวิต
ก็เลยรีบวิ่งไปดูเนี่ยฮะนั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจนะครับ
เชียลของของทรูใช่ไหมพี่ เช้าเขากลับมาตอนกี่โมงอะพี่ หกโมงเช้าเขาเข้ามาแล้วก็ หกโมง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเซเว่น ไปเซเว่นแล้วก็หายไปเลย ก็หายก็คิดว่าไปเคาะเมื่อกี้ก็คิดว่าเขาเข้ามา อ๋อ เขาเข้ามาที่ห้องหรือยัง

อะไรกระเป๋าเขาอันนั้นเหรอ
ทางด้านนางสาวพัฒนันก็บอกนะครับว่าที่ผ่านมาก็ไม่ได้เคยมีปากเสียงทะเลาะอะไรกันเลย
ปัญหาที่ทำงานผู้ตายเองก็ไม่เคยบ่นไม่เคยบอกให้ฟัง
ก่อนหน้านี้มีสองวันก่อนเนี่ยมีผู้ตายมีอาการไอครับ
ก็เลยไปหาคุณหมอไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าไปตรวจแล้วเป็นอะไร
ก็เลยไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย
หลังตำรวจเข้าไปตรวจสอบในห้องพักก็ไม่พบร่องรอย
การบรื้อค้นไม่พบร่องรอยใดที่จะเป็นสาเหตุทำให้ผู้ตายเนี่ยตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ก็เลยมีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะเกิดจากความเครียดหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ไปหาคุณหมอกลับมานะครับ
อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของส่วนตัวแล้วก็เรื่องของที่ทำงานทิ้งไป
ต้องมีการสอบประคำคนใกล้ชิดทั้งที่ทำงานทั้งคนใกล้ชิดทั้งหมด
ก่อนที่จะมีการสรุปถึงสาเหตุที่แท้จริง
เบื้องต้นก็มีการมอบศพให้ทางด้านของกู้ภัย
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อไปชนะสูตรกันต่อไปนะครับ